ครอบครัวข้าราชการกระทรวงเกษตรเหมือนกับ ไป
เหมือนกับผูกขาดเลยเอาวัคซีนมาขายเนี่ยนะคะ
คืออันนี้มันไม่ได้มีผลอะไรกับการระบาดตอนนี้
หรือยังสรุปไม่ได้ว่าเกี่ยวหรือไม่เกี่ยวคะ
คือที่ผมดูรายละเอียดนะครับก็
การซื้อวัคซีนการจัดซื้อวัคซีนของกรม
ก็ถูกต้องในตามระเบียบพัสดุนะครับ
ที่ผมไปตรวจสอบดูรายละเอียดเบื้องต้นนะครับ
อันนี้ที่ตรวจสอบดูไม่ว่าปี หกศูนย์ หกหนึ่ง ก็แล้วแต่นะครับ
ที่มีประเด็นอะไรต่างเนี่ย
แต่ไปดูแล้วเนี่ยหกหนึ่งเราก็ยกเลิก
ไม่มีการจัดซื้อเรื่องวัคซีนนะครับ
ก็อันนี้ก็หกหกแล้วก็หกหกหกหนึ่งนี้หกหนึ่งนี้เราซื้อ
คือแต่หกสิบนี่เราไม่ได้ซื้อหุ้นนะยกเลิก

เขาซื้อวัคซีนฉีดให้หมาแมวชาวบ้านได้แล้วใช่ไหมคะ?

อันนี้ทางทางทางทางสตงเขาก็โอเคนะครับ
ค่ะคือคือข่าวมันออกมาว่าได้ค่ะ
แต่เอาเข้าจริงแล้วมันก็ตุ้มต่อมอยู่ในแต่ละพื้นที่ถูกไหมคะ
คือมันไม่ได้อยู่ดีแล้วก็สบายใจกันทั้งประเทศ
กลับมาซื้อฉี่กันทั้งประเทศใช่ไหมคะคุณหมอ
คือบางท้องถิ่นเนี่ยเขาก็ยังกังวลเรื่องนี้อยู่

เรื่องแบบนี้เรื่องการจัดซื้อวัคซีนเนี่ย